คุณผู้ชมค่ะภารกิจต่อไปก็คือการเตรียมพร้อมรักษาพยาบาลทั้ง สิบสาม ชีวิตนะคะ
บุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงอุปกรณ์ให้พร้อมเต็มที่
สำหรับการรักษาพยาบาลของทั้งสิบสามคน
เราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากคุณพลอยสจิฤทธิสิน

รายงานมาจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ

ถือว่าเป็นข่าวดีของคนไทยทั้งประเทศ
ที่ติดตามภารกิจนะคะในการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยในวันนี้นะคะไม่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะสามารถประเมินนะคะ
ว่าจะนำทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้หรือไม่ค่ะ
แต่ทางหน่วยแพทย์นะคะก็ได้มีการเตรียมการนะคะ
ไว้ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชารักษ์นะคะ
ที่ดิฉันยืนเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ
เพื่อที่จะเตรียมการรักษานะคะ
รวมถึงได้เตรียมบุคลากรทางการแพทย์นะคะ

แล้วก็สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะรักษาทั้งหมดแล้วค่ะ
โดยในวันนี้นะคะนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ค่ะ
ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนะคะเขตสุขภาพที่หนึ่งค่ะ
และนายแพทย์ชัยเวชนะคะธนภัยสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ก็ได้มีการแถลงค่ะถึงความพร้อมในการดูแลทั้ง สิบสาม ชีวิตนะคะ
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
ซึ่งหากเจ้าหน้าที่นั้นนะคะพร้อมนำตัวออกมาก็จะสามารถส่งมารักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
โดยขณะนี้นะคะทางแพทย์ค่ะก็ได้เตรียมความพร้อมในทุกด้านนะคะ
ทั้งคณะแพทย์ค่ะสถานที่รักษาพยาบาลนะคะ
โดยในทันทีที่ทั้งสิบสามชีวิตออกมาถึงโรงพยาบาล
ทั้งหมดนะคะก็จะถูกส่งตัวเข้าหอเตรียมผู้ป่วยที่คัดแยกปลอดเชื้อค่ะ
เจาะเลือดนะคะตรวจรักษาเตรียมยารักษาค่ะเท่าที่จำเป็นนะคะ
จากนั้นค่ะก็จะมีการคัดแยกนะคะส่งตามหอผู้ป่วยต่างๆค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์ทำการรักษาเตรียมให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
โรคติดต่อจากกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นที่ปรึกษานะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการเตรียมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ทางด้านอายุรกรรมด้านศัลยกรรมด้านวิสัญญีด้านกุมารแพทย์
โรคทางเดินหายใจรวมถึงโรคติดต่อเข้ารวมรักษาแบบเต็มรูปแบบด้วย
โดยเบื้องต้นนะคะก็จะทำการรักษาค่ะแล้วก็คัดแยกโรคนะคะ
ซึ่งภายในถ้ำนะคะทางแพทย์เองก็เป็นกังวลค่ะ

จะทำให้เด็กนั้นอาจเกิดโรคฉี่หนูหรือว่าโรคติดเชื้อบางชนิดได้ค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะก็จะสามารถทราบได้ภายในเจ็ดวันค่ะ
ก่อนที่จะทำการคัดแยกรักษาในลำดับถัดไป
พร้อมกันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะยังได้มีการจัดเตรียมนะคะ
ที่จะจัดทำประวัติเจ้าหน้าที่ที่มีการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
แล้วก็ให้เฝ้าระวังโรคต่างๆนะคะที่อาจจะตามมาภายหลังได้
นอกจากนี้นะคะทางโรงพยาบาลเองค่ะก็ได้มีการจัดเตรียมโถงพักญาตินะคะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะเพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรคนะคะ
หอพักผู้ป่วยค่ะที่รองรับได้สามสิบคนค่ะ
แต่ได้จัดไว้เพียงแค่สิบสามเตียงนะคะ
เพื่อความสะดวกแล้วก็ความปลอดโปร่งค่ะ
รวมถึงนะคะยังได้มีการจัดทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่าสิบคนนะคะ
ที่ปรึกษาจากกระทรวงสาธารณสุขอีกจำนวนหนึ่งค่ะ
แล้วก็พยาบาลนะคะคอยดูแลแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
หาก สิบสาม ชีวิตมาถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
ซึ่งจากการประเมินนะคะทีมแพทย์ค่ะบอกว่าเบื้องต้นนะคะ
จากคลิปนะคะของหน่วยซิลที่ได้เผยแพร่กันตามโลกโซเชียลนะคะ
ก็พบว่าเด็กนั้นก็ยังคงแข็งแรงดีค่ะ
แล้วก็สามารถพูดคุยได้นั่งได้นะคะ
แต่ว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถึงเรื่องความดันและก็อาการขาดน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ส่วนขั้นตอนในการให้อาหารนะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็ได้มีการร่วมพูดคุยกับทางทหารสนามเบื้องต้นแล้วนะคะ
โดยได้มีการเตรียมอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายค่ะ

ก็ได้มีการจัดเตรียมอาหารที่เหมาะสมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยจะมีการให้ทานวิตามินบีหนึ่งนะคะ

รวมถึงจะมีการให้น้ำเกลือน้ำตาลนะคะในมื้อแรกนะคะ
แล้วก็มีการให้อาหารทางการแพทย์นะคะ
ส่วนเรื่องสายตานะคะก็จะมีการเตรียมแว่นตาดำนะคะ
เพื่อที่จะให้เด็กนั้นปรับตัวแล้วก็ปรับสายตาตามแสงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็คิดว่าในส่วนภาพรวมเนี่ย
เรามีความพร้อมในการที่จะดูแลน้องๆได้ได้อย่างดีนะครับ
ก็รอแต่ว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายน้องๆออกมาได้เมื่อไหร่
เราแยกเพื่อที่จะ ระวังโดยมาตรฐานวิชาชีพว่า
กรณีแบบนี้เนี่ยอาจจะมีการได้รับเชื้อจากจากสัตว์ที่อยู่ในถ้ำมานะครับ
เราก็ขอแยกไว้ชั่วคราวนะครับ
โดยหลักการก็ พอมาถึงเราคงจะตรวจเลือดแล้วก็รีบส่งนะครับไปตรวจ
ซึ่งตรงนี้เราได้ประสานกับทางทางส่วนกลางนะครับที่จะตรวจให้
คิดว่าภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมีข้อมูลว่ามีการติดเชื้อใดหรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเราก็ขออนุญาตที่จะ แยกไว้ก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าไปเยี่ยมได้นะครับ
ในถ้ำก็คงมี หลักๆที่เราพูดกันบ่อยๆก็จะเป็นค้างคาวนะครับ
จริงๆก็ยังมี สัตว์อีกหลายชนิดนะครับ ตัวแมลงต่างๆนะครับ
ที่อาจจะเข้ามากัดแล้วก็ทำให้เกิดแผลและมีเชื้อเข้าไป

ผมผมคิดว่าถ้าน้องมาถึงเราก็จะตรวจโดยละเอียดนะครับ
พวกนี้ในบางสัตว์บางชนิดพอกัดแล้วจะมีลักษณะของแผลที่เราพอจะบอกได้ว่าเป็นเชื้อตัวใดนะครับ
ก็ก็จะช่วยเราในการวินิจฉัยโรคนะครับ
ดูแลเรื่องการติดเชื้อนะครับดูแลเรื่องโภชนาการนะครับ
ดูแลสภาพร่างกายโดยทั่วไปครับ
โดยทั่วๆไปคุณหมอท่านหนึ่งก็ดูแล คนไข้ได้หลายๆคนอยู่แล้ว
แต่กรณีนี้เราก็อาจจะเอาผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาช่วยกันดูนะครับ
หรือว่าในเรื่องของจักษุแพทย์ดูเรื่องตาด้วยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ

แล้วก็เตรียมคุณพยาบาลที่จะดูแลใน ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ว่ามีปัญหาใดหรือไม่เพื่อที่จะให้น้องได้ ลดความกังวลด้วยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็คงพิจารณาตามตามความจำเป็นต่อไปครับ
ค่ะขณะที่บรรยากาศที่โรงพยาบาลขณะนี้นะคะที่ตึกฉุกเฉินค่ะ

มีผู้เข้ามาติดต่อแล้วก็เข้าพักรักษาตามปกติค่ะ
โดยในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการจัดเตรียมเตียงผู้ป่วยจำนวน สิบสาม เตียงไว้ด้านหน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
หากมีการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ทันทีค่ะ
ซึ่งความน่ารักของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะคะคือการติดป้ายที่เปรนอนค่ะว่ารับทีมหมูป่ากลับบ้าน
โดยทุกคนนะคะได้มีการทำหน้าที่ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มและเต็มใจเป็นอย่างมาก
ซึ่งก็เป็นสัญญาณนะคะว่าทุกหน่วยงานนั้นดีใจที่จะได้รับทั้ง สิบสาม ชีวิตกลับสู่อ้อมกอดค่ะ
นอกจากนี้นะคะโดยรอบตึกผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะก็พบว่าเจ้าหน้าที่นะคะได้จำกัดผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ
ญาติผู้ป่วยให้ออกมาด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความสะดวกของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ส่วนการลำเลียงทั้ง สิบสาม คนนะคะก็เจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการบอกนะคะว่าทั้งหมดนั้นนะคะอาจจะถูกลำเลียงนะคะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
มาลงที่ฝูงบิน สี่หนึ่งหก กองทัพอากาศของทหารนะคะ ซึ่งหากทหารนะคะก็ได้มีการซักซ้อมวางจุดจอดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยจุดจอดนี้นะคะจะห่างจากโรงพยาบาลไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะคะจากนั้นค่ะก็จะมีรถโรงพยาบาลมารอรับโดยใช้เวลาประมาณสองนาทีก็จะสามารถถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีค่ะ
ค่ะแม้ว่านะคะขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะยังไม่สามารถประเมินได้นะคะว่าจะนำตัวทั้งสิบสามคนนะคะออกมาจากถ้ำหลวงได้เมื่อไหร่นะคะ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลเองค่ะก็ได้มีการยืนยันนะคะว่าจะคอยสแตนบายนะคะแล้วก็คอยเตรียมความพร้อมไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะในหลายๆด้านเลยค่ะ
ซึ่งสื่อมวลชนเองนะคะก็ยังไม่สามารถขึ้นไปถ่ายอย่างด้านบนได้นะคะเนื่องจากเจ้าหน้าที่นั้นก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยนะคะรวมถึงห้องเองนั้นก็เป็นห้องปลอดเชื้อด้วยค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บริเวณนี้นะคะเพื่อที่จะรายงานเข้าไปให้ทราบต่อไปค่ะ
พรสจี ธิติสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ